มึงบ่จักบ่ มีน้ำมีในเป็นไทยเอาไปเบิ่งเชื่อ
เนาะครับ เอาว่ายังไงก็ขอกิน

ไอ้ฮังเนี่ย อุ้ย หาเรา
เหลืออีกบ่จะเล่นเนาะ เหลือเหลือแต่พวกเตียงกับพวก

เออตู้มันเบาๆมึงก่อน ไปเด้อ ไป ไป ของกูนี่คนบ่ทันเดียวอยู่คือกัน อย่าให้เวีย

ตอนนี้ไม่เหลือช่องช่องที่ผมไปครับ
มันยังได้ซอยกันนะครับแบบบ้านนี้ไปซอยบ้านหลังนั้นนะ บัดน้ำขึ้นมาปี